ซื้อขายหรือเปล่าเจ๊ไม่ทราบ แต่ถามว่าถ้าเป็น เจ๊คุณกุ้งอะนะ ที่เป็นข้าราช
การอะตัวจริงค่ะ ที่เขาอยู่ในเหตุ

ช่วงซื้อขายหวยที่ครูปีชามารับหวยนะคะ เขาอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้น เพราะว่าเขาเนี่ย มามาเอาหวยที่เจ๊เกียวด้วย เพราะก็สั่งหวยเจ๊เกียวไว้
เจ๊เกียวคิดว่าไม่น่ารู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะเพราะว่า เขาก็คุยเรื่องหวยตามปกติที่คนชอบ เรื่องคำนวณหวยอะ
คิดกันเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคงจะเคยเจอกันบ้างเพราะว่าอ่า
น้องกุ้งเนี่ยเขาก็มาเอาหวยจากเจ๊เกียวบ่อยทุกงวด ฝ่ายครูปรีชาก็มาเดินซื้อหวยประจำซื้อกับข้าวประจำ
หมายถึงว่าอาจจะซื้อแผงอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเห็นกันบ่อยแต่ถามว่ารู้จักกันส่วนตัวหรือเปล่า
ต้องต้องให้เขาตอบเองเจ๊ไม่มั่นใจนะ